อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เราเอามาให้ดูกัน

คุณลุงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอย
แต่ไม่ทันได้ดูรถทางขวาว่ามีรถทางขวาวิ่งทางตรงมาอยู่

รถที่มาเขาก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน
คุณลุงก็ออกมาจากซอยอย่างรวดเร็วชน
จนทั้งรถจักรยานยนต์และคุณลุงเองก็กระเด็นเลยนะครับ

โพสต์คลิปกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่ง
ขับมาทางตรงตามถนนนะฮะ
ระหว่างทางมีคุณลุงขี่รถจักรยานยนต์

ไม่ได้ชะลอความเร็วหรือว่าดูรถทางหลักก่อนนะครับ

รถยนต์เขาพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของคุณลุงอย่างแรง

ทางคนขับรถคันนี้เขาก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
หนุ่มคนขับรถยนต์จอดรถไปช่วยพยุงตัวคุณลุงขึ้น

สุดท้ายคุณลุงก็นั่งกองกับพื้นแล้วครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็เสียหายหนัก
เพราะดีนะฮะที่ยังแค่ได้รับบาดเจ็บนะครับ

ระบุว่าคุณลุงออกมาไม่ดูรถเลย

สอบถามว่าสุดท้ายเรื่องจบยังไง

คราวหน้าคราวหลังนะลุงน่าจะหยุดดูรถทางตรงก่อน

ขอให้ทุกคนที่ขับขี่บนท้องถนน
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
รถอะไรก็ตามที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน

ทักแชทไปสอบถามต้นโพสต์นะฮะ
ต้นโพสต์เขาบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนวันอังคาร

ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้จบกันยังไง
เพราะทางเพจก็ยังไม่ได้รับข้อมูลรายงานสถานการณ์เพิ่มเติม
แต่คาดเดาได้แหละฮะว่าทางคุณลุงเอง
ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ

เรื่องของการรับผิดชอบก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วฮะ
โอ้โหนี่เอาคลิปอุบัติเหตุหวัดเสียวมาให้ดูกันแบบต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชม